ออกไปถ่ายทงถ่ายทำก็ลำบากค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าเรื่องราวของความเป็นคู่จิ้นเคมีเข้ากัน
อัธรงอัตรรสของละครเนี่ยมันเลยทำให้แต่ละเรื่องเอากลับมาฉายอีกครั้ง

เรื่องแรกคุณผู้ชมรีรันกี่ครั้งก็ปังแน่นอนค่ะ
สำหรับละครเรื่องบุภเพสันนิวาส
คุณผู้ชมต้องบอกว่าละครเรื่องนี้ขึ้นหิ้งไปเลยค่ะ
เพราะว่าความสนุกความน่ารักของพระนางค่ะ
โป๊ปแล้วก็เบลล่ารวมไปถึงตัวละครในเรื่อง
ทำเอาแฟนละครติดอกติดใจตั้งแต่ภาคแรกนะคะ

วาดเรตติ้งแบบสูงสุดมากถล่มทลายตอนนั้นประวัติการเลย
คุณผู้ชมสูงสุดในยุคทีวีดิจิทัลไปเลยค่ะ
หลังละครเสร็จปุ๊บนะคะเพียงเดือนเดียวก็ถูกเอากลับมารีลันในช่วงละครเย็นค่ะ
ผู้ชมยังฮิตโอ้โหดูกันแบบว่าสนั่นหวั่นไหว
คุณผู้ชมเรตติ้งพุ่งไปที่เลขหกนะคะ
แล้วก็เลี้ยงเรตติ้งได้สวยแบบนี้ตลอดทั้งเรื่องนะคะ
แล้วก็บางช่วงเนี่ยพุ่งปรี๊ดถึง หกจุดเก้า เลยล่ะค่ะ
และเรื่องนี้ดีจัดค่ะจนต้องงัดขึ้นมาค่ะ
รีรันเป็นรอบที่สามนี่คุณผู้ชมให้ดูเลยเนี่ยค่ะ

เรียกว่าละครฉายยาวเจ็ดวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ
แน่นอนเรตติ้งไม่ผิดคาดค่ะ

ไปเลยจ้า ด้วยความว่าเนื้อเรื่องมันสนุก
คุณผู้ชมบางคนก็ดูผ่านรอบแรกรอบสองขอมาเก็บตก
บรรยากาศรายละเอียดต่างอีกนะ
จากบุภเพสันนิวาสค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้
จะรีรันจบไปหมาดเลยสำหรับตามรักคืนใจ

ดูกี่ครั้งก็ยังสนุกเหมือนเดิมค่ะ

เป็นความรักในไร่ของนายสิงยายหนูนาและน้ารามค่ะ
แสดงโดยณเดชน์มิวนิษฐาแล้วก็พี่อู๋ธนทรนั่นเองนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยแฟนคลับหลายบ้านติดกันงอมแงมเลย
เวอร์ชันแรกเนี่ยประสบความสำเร็จสุด
พอนำกลับมารีรันครั้งล่าสุดก็ไม่ผิดหวังค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมยังชื่นชมแล้วก็ติดตามกันอยู่นะ
ระหว่างที่ออกอากาศเนี่ยเอาจริงตอนนี้มันก็มี
หลายเรื่องที่แข่งขันกันอยู่นะคุณผู้ชม
บอกเลยว่าแต่ละเรื่องก็น่าสนใจนะคะ
ข้ามฝากไปอีกฝั่งนึงบ้างละกันนะคะ
ละครเรื่องนี้สัมปทานหัวใจค่ะ
ในหัวในหัวในหัวเวียค่ะ
แล้วก็คุณนายธิสานั่นเองนะคะ
เรื่องนี้กระแสอลังการมากเลยตั้งแต่แรก
ส่งเรตติ้งนี่ติดลมบนไปเลย เก้าจุดห้า จ้ะแม่จ๋า
แล้วก็เคยกลับมารีรันอีกครั้งตอนบ่ายนะคะ

แต่เมื่อครั้งล่าสุดมีการรีรันครั้งที่สามของสัมปทานหัวใจคุณผู้ชม
เคมีเวียและธิสาเนี่ยยังไม่แผ่วไม่พ่องเลย
แม้จะกลับมาฉายในช่วงละครเย็นค่ะ
แต่ว่าเรตติ้งก็เปิดแบบตัวได้สวยมากตั้งแต่ตอนแรก
แล้วก็เรตติ้งนะยังพุ่งขึ้นเรื่อย
ระหว่างการออกอากาศด้วยคุณผู้ชม

พุ่งทะยานไปถึง สี่จุดเก้า ได้ในตอนจบค่ะ
เรียกว่าจบละครเรื่องนี้ไปแบบสวย
ทำเรตติ้งที่สุดประจำวันของทุกช่องที่ออกอากาศเลยด้วยนะ
ปังไม่ปังล่ะนี่ไอ้เวียของเราสุดยอดไปเลย

หลากหลายรสหลากหลายเรื่องราวเลยนะคุณผู้ชม